ปัญหาเรื่องของโบกแท็กซี่ไม่ยอมไป
บางทีไปแล้วก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง
ทำให้กรมการขนส่งทางบก

ให้ประชาชนสามารถเรียกแท็กซี่

โดยผ่านแอปพลิเคชันทางไลน์ที่มีชื่อว่า
กรมการขนส่งทางบก
โดยท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ได้ลงนามร่วมกันกับผู้บริหารบริษัท

สำหรับใช้บริการเรียกแท็กซี่ผ่านสมาร์ทโฟน

คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทโฟน

การให้บริการแอปเรียกแท็กซี่จะช่วยแก้ปัญหา

แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการที่เป็นสุภาพสตรีด้วย
สิ่งที่เราน่าจะได้เปรียบก็คือ

ผมมั่นใจว่าทั้งผู้โดยสาร
ทั้งพี่ที่ขับแท็กซี่อยู่ทุกวันนี้
การที่เราจะพัฒนา

ทางด้านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกระบุ
ซึ่งได้รับการอนุมัติจากคอรมอลแล้ว
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว
โดยแท็กซี่จะร่วมโครงการจะต้องแบบนี้
ฟังไว้ใครที่ขับแท็กซี่จะเข้าโครงการ
ใช้คู่กันกับใบขับขี่รถสาธารณะอย่างถูกต้อง

จัดการเดินรถแท็กซี่ของกรมการขนส่งทางบก

เพราะฉะนั้นเวลาประชาชนจะเรียกใช้เนี่ยก็เพิ่มทางเลือกในการเรียกอีกนะครับ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือปีหน้า
ขับ สิบสอง ชั่วโมงรายได้ สี่ร้อย บาท เมื่อไปหักเรื่องของค่าเช่าแล้ว
ก็จะเป็นใช้เวลาขับน้อยลงแต่ก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น